พาคุณผู้ชมไปที่บุรีรำค่ะมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ
เธอชื่อว่าคุณพรพิมลถูกต่อหัวเสือเป็นสิบกว่าตัว
รุมต่อยจนได้รับบาดเจ็บตอนนี้คือกู้ภัยกำลังไปช่วยเหลือค่ะ
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะคือคุณป้าเขาไปตัดกล้วยที่สวนหลังบ้าน
แล้วมันมีรังต่ออยู่แล้วก็โดนต่อยแบบนี้ค่ะ
กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินไปช่วยนะคะพอนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนี่
เห็นไหมคะแผลที่โดนต่อย ทางกู้ภัยก็ทำลายรังต่อให้ด้วย
คือต่อหัวเสือพิษมันแรงเนอะพี่อุ๋ยเนาะ ใช่
แต่ทีนี้ค่ะกู้ภัยบอกว่าเลยได้เมนูไข่เจียวรังต่อเลย
คือถ้าไม่จัดการรังต่อเดี๋ยวมันก็มาต่อยคนในบ้านอีก
ใช่ค่ะแล้วจัดการเองไม่ได้นะก็ต้องเป็นกู้ภัยเป็นคนที่เขาเชี่ยวชาญเนอะ
เจ้าของบ้านเลยแจ้งกู้ภัยนี่ค่ะ
นายอภิรักษ์อายุยี่สิบห้าอาสากู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบอกว่า
รังต่อเนี่ยค่ะมันจะมีไข่ข้างใน ครับ
ชาวบ้านเขาชอบไปหาตามป่าพอแกะรังต่อแล้วมีไข่
เขาขายกันได้กิโลหนึ่งเป็นพันนะ พันสองถึงพันห้านะคะ โอ้โห
ทำได้หลายเมนูกู้ภัยก็เลยนี่ค่ะมีไข่เจียวรังต่อ
นี่ค่ะ โอ้โหน่ากินเชียว
ขายกันนะครับก็ประมาณโลอยู่พันพันห้าถึงสองพัน
ถาดนี้ก็อยู่ประมาณ โลกว่า
ส่วนคุณป้าที่เจ็บก็อาการไม่ได้หนักมากนะคะ
นี่ค่ะกินกันเสิร์ฟกันในมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินที่บุรีรัมย์
แต่พี่เขาเชี่ยวชาญนะ ทำไม่เป็นเนี่ยยุ่งเหมือนกันนะไปเจอตัวไหน ใช่ใช่ต้อง
โดนพิษต่งพิษต่อเข้าไปนะ เพราะบางคนจะแพ้ไงพี่อุ๋ยแพ้นี่จะอาการหนักเลย โอ้โห